คุณผู้ชมไปดูคนจริง สองพันยี่สิบ กันหน่อย

อันนี้คือเป็นเรื่องราวใหญ่โตพอสมควรเลย
ที่เข้าไปคอมเมนต์ใช้คำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงมากเกินไป
แล้วเป็นการดูถูกผู้เสียชีวิตด้วย

ล่าสุดเลยค่ะพี่ซายส่งทนายความส่วนตัว
นำเรื่องนี้ขึ้นสารเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดือนพฤษภาคมนี้ก็จะเตรียมเข้าไปให้รายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่ง
และพี่ซายก็ยืนยันว่าจะไม่มีการยอมความ
และไม่รับกระเช้าขอโทษอย่างแน่นอนด้วยค่ะ
อืม เพิ่ม
เพิ่มไปอีกสาม สามคน

มีคนนึงไปก่อนแล้วแล้วก็เพิ่มอีกสามคน

ก็ก็ให้ทนายทำสำนวนแล้วก็ให้ส่งสารประทับรับฟ้องอะไรอย่างเงี้ยของ

ขึ้นศาลตอนเดือนพฤษภา

เพราะว่าคือยังไงถ้าเรายอมแล้วเขาจะรักเรา

คือถ้าคนแบบถ้าคนมันเข้าใจกันได้ในระดับแบบว่า
วิญญูชนด้วยทั่วไปเราก็คงจะมาไม่ถึงขั้นนี้กันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
จริงก็มีคนแบบส่งเขามาอีกนะ

น้องก็ต้องพักก่อนพี่ก็เหนื่อยเหมือนกัน

แต่ว่าที่ทำแบบนี้เพราะว่าไม่อยากให้ใครเอาไปเป็นเยี่ยงอย่าง
ซึ่งจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน
เป็นการแบบดูถูกดูหมินกันใช่ไหม
แล้วต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้คนใช้โซเชียลมีเดียในทางที่ผิดแบบนี้ค่อนข้างเยอะ
เพราะฉะนั้นแล้วนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะคุณผู้ชม
สำหรับใครที่เข้าไปคอมเมนต์อาจจะต้องระมัดระวังคำพูดคำจากันให้ดีด้วยนะคะ
พรบคอมพิวเตอร์เนี่ยโอ้โหสำคัญนะคะ